บอกว่าไม่จบง่ายซะแล้วค่ะ
สำหรับประเด็นธุรกิจอาหารเสริม
ระหว่างปูประยากับดีเจมะตูมแล้วก็ดีเจต้นหอม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดีเจต้นหอมเขาออกมาพูดแบบชัดเจนเลยนะคะ
ว่าบริษัทเป็นฝ่ายยื่นฟ้องปูเพราะไม่ทำตามสัญญา
ร่างสัญญาขึ้นเองแต่กลับไม่มาทำงาน
โนติสถึงสามครั้งก็เงียบเฉย
นำไปสู่การฟ้องร้องในที่สุดนะคะ
วันนี้ค่ะปูประยาจะส่งตัวแทนมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยทางปูเนี่ยได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ตัวแทนจะมาพูดรู้ลึกรู้จริงทุกประเด็น
เป็นประจักษ์พยานพร้อมสร้างความกระจ่างชัดให้กับทุกคนนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการนัดหมายสื่อมวลชนในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรง
ด้านดีเจมะตูมเองค่ะวันนี้กลับจากต่างประเทศ
ก็มีคิวงานอีเวนต์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งดีเจมะตูมก็บอกว่าพร้อมเปิดใจทุกเรื่องในฝั่งของตัวเองเช่นกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ทราบความจริงจากทั้งสองฝ่าย
แต่จากคนละที่เช่นกันนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สืบเนื่องมา
จากก่อนหน้านี้ที่ปูปรายาเนี่ยเขาออกมาบอกกับสื่อว่าเขาเนี่ยได้ถอนตัว
ออกจากโปรเจกต์ธุรกิจอาหารเสริมนี้แล้ว

อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจริงปูปรายาเขาหมายถึงอะไร
ซึ่งมันก็มีดราม่าต่อมา
พอมองบนปุ๊บกุ๊บกิ๊บเข้าไปเม้นใต้ภาพ
เป็นภาพมองบนก็กลายเป็นประเด็นว่า
แต่ตอนนี้คุณกุ๊บกิ๊บก็ออกมาเคลียร์แล้วนะว่า

ใช่ก็คือเป็นการส่งรูปภาพมา

แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้ความจริงจากทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชม

อันนี้ผู้จัดการของต้นหอมนะคะ
ต้นหอมเนี่ยก็ได้โพสต์ล่าสุดนะ

ต่ออืมสองพันสิบเก้า ค่ะ
ถ้าทางเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายนะคะ

อันนี้ไทยรัฐได้ลงเอาไว้นะคะ

จากทางผู้จัดการส่วนตัวของดีเจต้นหอมสกุลตลาด
แต่เดี๋ยวรอคำชี้แจงจากทางของปูประยา